คุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปถึงคิวของพี่เวียอ้ายเวียคนหล่อนะคะ
มาเพิ่มเติมความสนุกสนานค่ะกับสามหนุ่มขบวนการโจ๊กเกอร์กันบ้างดีกว่านะคะ
มีนักคอมมีพี่บอลเชิญยิ้มแล้วก็พี่ตั๊กบริบูรณ์คุณผู้ชมค่ะ
ความซี้สนิทสนมของสามคนนี้บอกเลยว่าแน่นแฟนมาก

เวนต์ล่าสุดนะก็มีเรื่องฮาหลุดโป๊ะโบ๊ะบ้ากลางวงสัมภาษณ์
คือไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้
พี่บอลเนี่ยแกก็โยนคำถามให้นครนะว่าพ่อพ่อชอบไปเที่ยวที่ไหน
นครเนี่ยก็ทำหน้าคิดอยู่นานนะเออจนพี่ตั๊กบริบูรณ์เนี่ย
หลุดพูดออกมาว่าชอบไปการกาญจนบุรี
เงื่อนงำเนี่ยเงื่อนงำเนี่ยมันดันไปอยู่ที่ว่านักคอมเนี่ยเสียอาการหลุดขำเออ
แล้วสองหนุ่มพี่ตั๊กพี่บอลนะขำแรงด้วย คือทั้งสามคนขำกันหมดอะเออ มีพิรุธนะถ้าอย่างเงี้ย มีอะไร
แล้วนักข่าวสงสัยว่าเออนี่แหละมันมีอะไรที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนั้นมีดีอะไรเออ และ นักข่าวก็ไม่ยอมนักข่าวอยากรู้ ต้องมี เงื่อนงำ
ขยี้ขยี้ขยี้ไปอีกเออว่าที่กาญจนบุรีมีอะไรอยากรู้ว่ามีอะไร
เดี๋ยวไปชมค่ะ นักคอม
พ่อไปเที่ยวไหนดี พ่อจะไปเที่ยวไหน ฮะ โอ้ไม่ต้องบอกเขารู้อยู่แล้วไปไหน
ไปไหนคะ ไปที่ไหนคะ คนไทยก็รู้แล้วผมชอบไปไหนที่สุด เมืองกา
ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เมืองกาญมีอะไรพี่ตั๊ก เมืองกาญมีอะไร อะไรฮะ มีป่าครับผม มีป่า

สถานที่ท่องเที่ยวมันสวยเหลือเกิน
ภูเขาสวยภูเขาเป็นลูกเลย
ใช่ครับมีแบบเป็นเนินเป็นอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวถ่ายรูปกันได้

กลับไปพักใหญ่เลย

เดี๋ยวเจอรอบหน้าเดี๋ยวถามให้
จนบุรีมันมีเขาที่สวยงาม
มีป่าธรรมชาติที่น่าหลงไหล

ชวนพี่แจ๊คไปบ้างก็ได้นะอยากรู้ว่ามีอะไร
ชอบไปกาญจนบุรีเหมือนฟิลที่พี่หม่ำเขาชอบไปเชียงรายอย่างนี้

เป็นมุกตลก

เราเองก็จะไม่รอดอยู่เหมือนกันนะ